คือมันสุดยอดมากเป็นคู่แรกของไทย
แล้วก็เป็นมือหนึ่งของโลกนี่ภาพขึ้นแล้ว
สองคนนี้เก่งจริงแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า

เขาจะต้องมีการชักทงชาติขึ้นใช่ไหมคะว่า
ที่หนึ่งเป็นชาติไหนที่สองชาติไหนที่สามชาติไหน
ปรากฏว่าทงชาติไทยเราไม่ได้ถูกชักขึ้นในการแข่งขันนั้น
คือเป็นองค์การเกี่ยวกับสารกระตุ้นโลกค่ะ
นานแล้วประมาณเขาบอกเขาให้เวลาเราสามเดือนนะ

ตั้งแต่แปดตุลาปีที่แล้วค่ะ
ใช่เขาบอกให้แก้ไขนะเรื่องของการปรับโทษ
โทษที่ว่าก็คือคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องการโดป
หรือว่าสารกระตุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือโค้ชหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง
หนึ่งต้องได้รับบทลงโทษและสองห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬาอีก
แต่บ้านเราสิ่งที่ไม่ได้แก้ก็คือว่า
คนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าที่เป็นคนเกี่ยวข้องเนี่ย
โดนโทษจริงแต่ยังสามารถทำงานในวงการกีฬาได้
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาแบนเราให้โอกาสแล้วสามเดือน
เรายังไม่แก้กฎหมายเขาก็เลยแบนไทยจากการแข่งขันภูมิภาค
ระดับประเทศระดับโลกแบนหมดเลย
แม้ว่านักกีฬาจะสามารถลงแข่งได้แต่ไม่อนุญาตให้ทงชาติขึ้นแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าอับอายของประเทศชาติมาก
ทงของสมาคมแบตมินตันประเทศไทย
พี่ศรีบอกพี่ศรีทนไม่ได้
พี่ว่าไม่โดนอะไรหรอกมั้ง
เขามีการแก้แล้ววันนี้บิ๊กตู่เข้ามาพูดแล้วว่าเขาจะต้องแก้เรื่องนี้
มีการยื่นเรื่องกันไปแล้วแล้วก็อาทิตย์หน้าค่ะ
จะได้รู้ว่าแก้ออกมาแล้วเป็นยังไง
ป้อมว่าอย่างนั้นคือพี่ศรีบอกพี่ศรีทนไม่ได้จริง
เห็นแบบนี้มันต้องเรียกร้องรัฐธรรมนูลไทยตามชื่อองค์กรแล้วแหละ
ไปยื่นเขาไม่ได้ยื่นบิ๊กป้อมคนเดียวนะคะ

พลเอกประวิทย์เนี่ยหลายคนอาจจะงงไปยื่นเขาทำไม
เขาเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้โดยตรง
แล้วก็ยื่นนายกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.
เพราะไอ้กฎหมายเรื่องของสารกระตุ้นเนี่ยมันยังอยู่อันเดอร์ของกกท.
ซึ่งจริงแล้วองค์การที่ดูแลเรื่องนี้เขาอยากจะให้แยกออกมา
ไม่ขึ้นกับหน่วยงานไหนเลยเพื่อที่มันจะไม่ได้มีเรื่องอิทธิพล
เรื่องการเมืองกดดงกดดันอะไรแบบนี้
ถามบิ๊กป้อมเพราะบิ๊กป้อมมันมีการคุยโทรศัพท์นะเขาวิดีโอคอลคุยกับนักแบด
มีการวีดีโอคอลไปแสดงความยินดี
แล้วแบบเปิดเพลงสบายใจเออดีใจยินดีด้วย
ซึ่งเขาก็ถามว่าอ้าวลุงแล้วลุงแก้กฎหมายเขาไหมนี่
นี่ดีใจมากเลย

ทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ
นะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
และทำให้คนไทยมีความสุขนะ

เปิดฟังเพลงในรถประเทศจีน

ไม่ใช่อะเหมือนแบบเพลงพวกเศร้าลินอะไรอย่างนี้

ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคนทุกคน
ต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ

ทำชื่อ เสียง ให้กับประเทศชาติทา ตาไหม
ทำให้คนไทยมีความสุขนะ

แหละ พี่ป้อมชอบฟังเพลงจีน เออน่าจะชอบ แต่
จริงนะเรื่องนี้ที่เราถูกแบนคือปกติเขาลงโทษเราคือหนึ่งปี
ทีนี้เนี่ยค่ะถ้าสมมุติเราไปแก้ในช่วงนี้ก็ต้องไปดูว่าโทษที่เราโดนแบนอยู่เนี่ย

หรือเขาจะช่วยลดแบบผ่อนปลนอะไรให้เราได้หรือเปล่า
มันกลายเป็นว่าไม่ได้ทำตั้งแต่แรกปุ๊บ
พอวันนี้จะต้องมาทำคุณก็ต้องไปนั่งวิ่งไล่ไล่ไล่ไปแก้
ไปขอร้องให้เขาช่วยหน่อยนะลดโทษให้เราได้ไหม
เพราะตอนแรกจริงเราเกือบโดนแบนจากโอลิมปิกที่ผ่านมานี้นะคะ
โตเกียวแต่ว่าเราไปเจรจาเจรจาเจรจาจนแบบเอาตัวรอดมาได้

พอไปร้องแล้วก็ถามบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมบอกร้องเลยร้องไปเลย
ร้องเลยเต็มที่แก้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เสร็จว่าอย่างนี้
แต่ว่าทงไม่ได้ขึ้นแล้วไงอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้แข่งแล้วไง
มันจะมีเอฟเคอีกหลายกีฬาไงคะตอนนี้ที่เขาไปแข่งกัน
ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าแก้ทันไหมแล้วเขาจะเลิกแบนเราไหมนะ
ใช่ค่ะ